คุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่จะให้ดูนะคะ
เขามีการแชร์คลิปนี้มาต่อจากชาวต่างชาติคนหนึ่ง
ก็เลยคิดว่าชาวต่างชาตินี่แหละน่าจะเป็นคนถ่ายคลิป
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ที่แน่เนี่ยชาวเน็ตเขาวิจารณ์นะคะบอกว่า
ไม่รู้แหละว่าคนเร่ร่อนคนนี้ทำอะไรผิด
แต่ว่าคนกวาดถนนของกรุงเทพมหานคร
ก็ไม่น่าทำแรงขนาดนี้ไหมดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
โอ้โหเดินตามจะไปตีต่อนะ
เป็นไงล่ะก๊อฟนี่แหละค่ะคลิปนี้ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางเลยนะคะ
พนักงานกวาดถนนของกรุงเทพมหานคร
ด้ามไม้กวาดไปฟาดร่างของหญิงเร่ร่อน
ชนิดที่เรียกว่าไม่ยั้งเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนั้นต้องยกมือขอร้องไม่ให้ตี
จากนั้นก็เห็นไหมได้ยินเสียงไหม
มีคนตะโกนห้ามแล้วป้าคนกวาดถนนของกรุงเทพเนี่ย
หันมาลักษณะคือตวาดคนห้ามแทนนะคะ
แล้วสุดท้ายหญิงเร่ร่อนคนนี้เขาก็ฉวยจังหวะที่
ป้าแกหันไปคุยกับอีกคนนึงเนี่ยหลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้
แถวซอยสุขุมวิทร้อยห้าทับ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาแชร์ไว้นะคะเขาระบุบอกว่าน่าจะเป็นคนถ่ายก็คือ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชาวต่างชาติค่ะเหตุที่มาที่ไปของเรื่องราวยังไม่แน่ใจ
แต่ดูแล้วป้าใช้ไม้กวาดตีคนเร่ร่อนมากเกินไปหน่อยไหม
จะผิดจะถูกยังไงก็คนเหมือนกันนะฮะ
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วบางคนก็เขาบอกว่าเขาอยู่ระแวกนั้นพอดี
เข้ามาให้ความเห็นบอกความเห็นบอกว่าหญิงเร่ร่อนที่ถูกตีเนี่ย
ชอบเดินขอเงินชาวบ้าน พอชาวบ้านไม่ให้
หญิงเร่ร่อนคนนั้นทำไงถมน้ำลายใส่ชาวบ้าน
บางวันยังลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่บนทางเท้า
ขวางทางเดินของคนที่เขาสัญจรไปมา
กวาดถนนคนนี้เคยตักเตือนไปแล้วแต่ก็ไม่ฟัง
แถมยังด่าป้ากลับมาอีกป้าคงหมดความอดทนแล้วเลยใช้ไม้ตี
เพื่อไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก
แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวเน็ตบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้
มองว่าจะด้วยเหตุผลคนใดก็ตามไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
น่าจะแจ้งตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่นพมมาจัดการหรือเปล่านะคะ